หนุ่มโรงงานคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ในห้องเช่า
นอนอยู่ดีเลยกำลังหลับลึกเลยคุณ
สะดุ้งตื่นขึ้นมาวิ่งออกมาในที่หน้าบ้านที่สะดุ้ง
ตื่นเพราะได้ยินเสียงดังโครมเลยนะคะพอออกไปดูอ้าว
เข้ามาจากรั้วมาชนรถกระบะของเขาซึ่งจอดอยู่ที่หน้าห้องเช่านะคะ
มีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด

นี่ค่ะรถตู้พุ่งมาอย่างรวดเร็วแบบนี้นะคะ
แล้วก็เบียดเข้ามาด้านข้างรถกระบะของเขา
รถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าห้องเช่านะคะ
ห้องเช่านี้อยู่ติดกันสิบห้อง
ในซอยห้างแก้วตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
ห้องที่เกิดเหตุนี่เป็นห้องที่หกนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ากำแพงปูนหน้าห้องที่กั้นระหว่างแต่ละห้อง
ถูกรถตู้คันนี้ชนพังไปเลย
เสาปูนหักคาไปอยู่บนหลังคารถตู้
ส่วนรถตู้คันนี้นะคะคนขับทิ้งรถตู้แล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับตัวบ้านเสาบ้านกำแพงบ้านแล้วเนี่ย

รถยนต์คันนี้เป็นของนายสุรชัยสอดศรีอายุยี่สิบแปดปี
ผู้เช่าห้องที่หกนี้นะคะถูกชนทำให้รถกระบะไปเบียดเสาปูน
คือรถกระบะสรุปแล้วได้รับความเสียหายทั้งสองด้านเลยนะคะ

นายสุรชัยคนที่เช่าห้องเนี่ยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนอนพักอยู่
จอดรถกระบะไว้หน้าห้องของตัวเองจากนั้นได้ยินเสียงดังโครมใหญ่เลย
ตกใจค่ะรีบวิ่งออกมาดูไปพบว่ามีรถตู้พุ่งเข้ามาชนห้องเช่าของตัวเอง
แล้วก็พุ่งเข้ามาชนรถยนต์ของตัวเองด้วย
ส่วนคนขับเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
หลังจากที่ชนเข้ามาในพื้นที่บ้านแล้วเนี่ย
มีเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนของเขานะขับรถตู้เหมือนกัน
วิ่งมารับตัวคนขับแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าลืมเอาเอกสารสำคัญไปก็คือสำเนาใบขับขี่
มันทิ้งอยู่ในรถตู้ไงคุณไม่ทันคิดตกใจวิ่งหนีไปก่อนนะคะ
ระบุชื่อว่านายเฉลิมชัยมีเลค่ะ
สรุป ไม่น่ายากนะคะ